เป็นอีกหนึ่งข่าวที่ถูกพูดถึงเยอะมากจริงในวันนี้นะคะ
กรณีเด็กชายอายุสิบสี่ปี

เพราะว่าถูกพ่อทำร้ายร่างกาย

เรื่องนี้คุณกันจอมพลังมาช่วยนะคะ
แล้วก็ทางพมก็มาช่วยเหลือดูแลเด็กคนนี้แล้วค่ะ
นี่คือบาดแผลของน้อง
อาการบาดเจ็บของน้องคุณคิงคุณผู้ชม

ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าเด็กชายเออายุ สิบสี่ เอาไม่เอา

รอยแดงช้ำเต็มตัว
แขนขวาแขนซ้ายแผ่นหลังหัวไหล่
ขาสองข้างเหมือนถูกทำร้ายด้วยของแข็ง
เป็นรอยแผลแนวยาวถ้าเกิดที่ขาเนี่ยมันจะชัดมาก
แผลเหมือนถูกตีจนแผลมันเนื้อแตก

คุณกันจอมพลังทราบเรื่องนี้
ก็รีบประสานทีมงานให้ไปช่วยเหลือเด็กชายเอผู้เสียหายทันทีนะคะ
จากการสอบถามก็ได้ข้อมูลมาว่าน้องหนีออกจากบ้าน
ไปจุดที่ปลอดภัยคือวิ่งออกจากบ้านแบบ
วิ่งไปสี่กิโลค่ะ ตอนตีสองค่ะ โอ้โห
สี่กิโลเลยนะฮะ ใช่เมื่อคืนนี้
แต่วิ่งหนีแบบไม่รู้จะหนีไปไหนนะคุณคิง
คือหนีไปก่อนไม่รู้จะไปไหนด้วยซ้ำไม่มีจุดหมาย
ตีสองด้วยอะ ครับ แค่ออกมาก่อนออกมาให้ได้ก่อน
แค่รู้ว่าที่ที่ตัวเองอยู่มันไม่ปลอดภัย
หนีไปไหนก็ได้ออกมาก่อน
ก็เลยมีการประสานกันนะคะคุณกันจอมพลังทีมงาน
ขับรถไปรับไปช่วยแล้วก็พาไปบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบุรี
เนี่ยรอยที่ขาที่มิ้วบอกว่ามันจะชัด
เห็นไหมเป็นแนวยาวแบบเนี้ย
ทีนี้นะคะจากการพูดคุยกับน้องผู้เสียหายอะค่ะ
น้องบอกว่าตอนอาศัยอยู่กับพ่อพี่ชายและน้องชาย
แม่แยกทางกันแล้วทางบ้านผู้ชายหมดเลย
พ่อก็อยากให้น้องเป็นผู้ชายเหมือนพี่น้องคนอื่น
พ่อทำงานด้านการเมืองนะคะ

ทำงานอยู่ในรัฐสภา
ทำหน้าที่ผลักดันร่างกฎหมายต่าง
รับไม่ได้ที่ลูกชายวัยสิบสี่แต่งตัวเป็นผู้หญิง
ที่ผ่านมาพ่อพยายามบังคับให้ลูกเป็นผู้ชาย
ฝึกการอาบน้ำแบบทหาร

ให้ทำทุกอย่างเหมือนผู้ชาย
แต่ใจน้องไม่ได้เป็นแบบนั้น

แต่พ่อไม่ฟังค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่เห็นแผลเอาท่อฟาดทุบเข้าไป
น้องระบมไปหมด นอนสมเป็นสัปดาห์

พ่อเคยทำให้ น้อง อับอายในที่สาธารณะด้วยนะคะ อ๋อให้ ไปเอา
น้องบอกว่าน้องใช้คำว่ากระทำอนาจารย์
เพื่อพยายามให้น้องเป็นผู้ชาย ในที่สาธารณะ
พอพูดคุยเนี่ยค่ะน้องสภาพจิตใจแย่มาก
คือน้องร้องไห้เสียงสั่นตลอด
น้องบอกว่าคือที่พ่อต้องทำร้ายน้องแบบนี้
เพราะน้องไม่สามารถเป็นแบบที่พ่อคาดหวังเอาไว้ได้

คุณผู้ชมคะเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้บอกว่า
ขอให้พ่อมองหนูเป็นลูกในสายตาของพ่อบ้าง
ขอแค่นี้ขออย่างเดียวค่ะ
วันนี้คุณแซคนัทวินนักข่าวของเรา
ไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ก็เป็นจังหวะเดียวกันที่คุณกันจอมพลังเดินทางไปด้วย
เมื่อคืนคือส่งน้องไปอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัย
คุณกันจอมพลังบอกว่าเท่าที่ได้คุยกับน้องเนี่ยน้องยังเครียดมากค่ะ
ก็เลยอยากจะฝากไปถึงคุณพ่อของน้อง

อยากจะฝากไปว่าคุณทำงานในสภา

คุณรับฟังปัญหาของประชาชน
แล้วทำไมคุณไม่รับฟังลูกของคุณบ้างล่ะ
อยากให้ฟังลูกของตัวเองด้วย
ถ้าเปิดใจนั่งคุยกันมันต้องมีทางออกสิ
ถ้าพ่อเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน
ผลักดันกฎหมายพ่อก็ต้องเปิดรับให้ได้

สมัยไหนแล้วนะคะสมัยนี้มันยุคไหนสมัยไหนแล้ว

ผมเชื่อว่าไม่มีพ่อคนไหนไม่รักลูก
แต่วิธีการมันอาจจะยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
อาจจะมีโอกาสที่ได้พูดคุยกันน้อย

ถ้าคุณพ่อพอมีเวลามานั่งคุยกันนะครับ
ผมยินดีที่จะเป็นคนกลางประสานให้คุณพ่อกับน้องนะครับ
เข้าใจกันนะนอกจากผมยังมีทาง
การเป็นนักการเมืองเราเลือกช่วยไม่ได้หรอก
ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงพี่น้องประชาชนเดือดร้อน

นะผมก็คิดว่าน้องเขาต้องการให้คุณพ่อรับฟัง
เรารับฟังปัญหาชาวบ้านได้เยอะแล้ว
ก็อยากให้คุณพ่อรับฟังปัญหาของน้องบ้างนะครับ
นี่ค่ะก็ฝากไปถึงคุณพ่อของน้องเอาไว้แบบนี้
และล่าสุดนะคะทางพมนำตัวน้องไปตรวจร่างกาย
และตรวจสอบดูเรื่องของสภาพจิตใจด้วยค่ะ
น้องก็ยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยกับใครทั้งนั้น
หลังจากนี้ก็ต้องประสานกับทางคุณพ่อ

ก็ต้องดูว่าเอ๊ะจะมาคุยกันได้ไหมเนาะคุณคิงเนาะ
ถ้าสองฝ่ายมาคุยกันได้เปิดอกคุยกันได้
เพื่อหาทางออกเรื่องนี้ มันก็จะเป็นทางดีที่สุดนะคะ

ขอแค่เป็นคนดีของสังคมเท่านั้นก็น่าจะเพียงพ